เหตุการณ์นี้เป็นข่าวใหญ่แล้วนะฮะ

กับพฤติกรรมของอดีตสารวัตร

แต่ทำไมมาทำแบบนี้นะครับ

ตัวของผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นอดีตสารวัตรเนี่ย
เขาบอกแบบนี้มามาเดี๋ยวทำคดีนี้ให้
แล้วเดี๋ยวจะช่วยทำสำนวนให้มันอ่อนลง
ไม่ต้องกลัวนะแต่จ่ายมาก่อนแสนหนึ่ง
โอ้โหทีนี้ฮะก็เลยเกิดการล่อซื้อล่อจับกันกลางโรงพักนนแบบนี้นะครับ
ปปไปบุกจับกลุ่มเลย
ต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปรับปรามการทุจริต
และประพฤติมิชชอบหรือว่าตำรวจปป
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนนทบุรีนะ
บุกเข้าไปเลยครับจับกลุ่มพันธ์ตำรวจโทประชา
บรรณาธิกรอดีตรองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
จริงแล้วเกษียณอายุราชการมาห้าปีแล้ว
แต่ทำไมถึงมานั่งทำงานภายในห้องพักของพนักงานสอบสวน
ภายในสภ.เมืองนนทบุรีเลยนะ เจ้าหน้าที่ไม่พูดพร่ำทำเพลงแหละ นะฮะ ค่ะ

บอกหยุดหยุดหยุดที่ทำอะไรไว้หยุดตอนนี้เลย
แล้วก็ต้องเอาเงินออกมาเงินที่ซ่อนไว้ในลิ้นชักเนี่ย
เอาออกมาปึกหนึ่งแล้วตำรวจก็เอาออกมากาง
มาวางไว้แบบนี้คุณแสนหนึ่งพอดี
ค่ะ เพราะว่าผู้ชายเสื้อเทาคนนี้เขาเรียกรับเงินจากผู้ต้องหา
นะฮะคือที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาในการล่อซื้อล่อจับ
เพราะว่านายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
อันนี้ก็ต้องชื่นชมเขานะต้องยอมรับคุณอาชียะด้วยนะ
เพราะคุณอาชียะนำผู้เสียหายที่ร้องเรียนเรื่องนี้
ว่ามีอดีตตำรวจเรียกรับเงินเขา
แล้วไปให้ข้อมูลกับตำรวจปปปโดยให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
บอกว่าถูกอดีตตำรวจนายนี้นะฮะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทประชาบรรณาธิกร เรียกรับเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท
เพื่อแลกกับการทำสำนวนคดีช่อกงให้อ่อนลง
เอามาหนึ่งแสนบาทเดี๋ยวจะทำคดีให้อ่อนลงให้ได้
แล้วทีนี้ฮะ พอมันถูกเปิดเผยออกมาแบบนี้แล้ว

ทำเครื่องหมายที่แบงค์เรียงเลยนะคุณ
เรียงเลขของแบงค์ทั้งหนึ่งแสนเนี่ยนะฮะ
แล้วทีนี้ให้ตัวผู้ต้องหา

คือเขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ย
เอาไปส่งเงินให้กับพันธุ์ตำรวจโทประชาบรรณาธิกร

ชุดของตำรวจปปบุกทันที
แล้วก็ไปยึดเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทได้ทันที
คือเมื่อวานเขามีการไลฟ์กันในโลกโซเชียลนะ นักข่าวก็ไลฟ์เหตุการณ์นี้โอ้โหใช่ค่ะ
คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยบอกว่าเป็นอดีตตำรวจ
และกล้ามานั่งอยู่ที่โรงพักกล้ามาทำสำนวนสอบได้ยังไง
แล้วคนในโรงพักหรือว่าผู้บังคับบัญชาในโรงพักเนี่ย

ค่ะนะครับนี่แหละฮะทีนี้ครับ
พอมารู้ความจริงว่าพันธ์ตำรวจโทประชาเนี่ยนะฮะ
เคยเป็นสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สพเมืองนนทบุรีแห่งนี้
และมาแอบอ้างในการที่จะทำคดีต่อ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีพันตำรวจเอกยันยงสันติประชาวัฒน์

ท่านเดินทางมาร่วมตรวจสอบในการล่อซื้อล่อจับด้วยนะคุณนะนะครับ
บอกแบบนี้เลย บอกว่าได้มาร่วมตรวจสอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้รายละเอียดของเหตุการณ์ในคดี
คงต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งก่อน
ซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
หากพบว่ากระทำผิดจริงตามหลักฐานที่ปรากฏ

สั่งการให้ดำเนินคดีโดยเฉียบขาดทันที
ซึ่งในเบื้องต้นได้ตั้งข้อหาแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงาน
และข้อหาพยายามช่อกงด้วย
ด้วยการแสดงตนเป็นเจ้าพนักงาน
เป็นสองข้อกล่าวหาในเบื้องต้นตอนนี้เลย
นักข่าวถามท่านรองผู้การจังหวัดนนทบุรี
ท่านรอง ท่านรองจะเอาผิด
ผู้บังคับบัญชาในสพนนทบุรีด้วยหรือเปล่า
ที่ปล่อยให้อดีตตำรวจเกษียณอายุไปแล้วเนี่ย

และยังสามารถแอบอ้างว่าเป็นพนักงานสอบสวนอีก

ทีนี้รองผู้การจังหวัดนทบุรีบอกว่า
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ต้องสอบสวนห้าเสือของโรงพักนี้
ให้หมดให้ได้ใจความก่อนคุณนะครับ
ทีนี้ครับทางปปเขายึดเงินไว้ทั้งหมดนะคุณนะ
แล้วก็ทีนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีในสองข้อหาเบื้องต้นต่อไปนะฮะ
จะมีข้อหาอื่นอีกหรือไม่
หรือไปเรียกรับเงินในคดีอื่นอีกหรือไม่เนี่ย

คุณอาชียะนะเมื่อวานพูดเลยบอกว่าโอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะฮะ
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก
เป็นอดีตตำรวจแต่มานั่งทำงานอยู่ในโรงพัก ทั้ง

และยังสามารถที่จะเรียกรับเงินจากผู้ต้องหาได้อีกนะฮะ

ทีนี้ก็ต้องดูว่าบิ๊กศรีกากีในสังกัดจะว่ายังไง
คือไม่ใช่แค่ตัวของผู้ก่อเหตุพันธ์ตำรวจโทประชานั่นหรอก
แต่มันต้องเกี่ยวยงถึงนู่นคนในสพด้วย
ไม่รู้ว่ามีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่าหรืออย่างไร
อนุญาตให้มานั่งได้ยังไงมาทำคดีได้ยังไง
เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อด้วยหลังจากนี้